ท่านนั่งมองข้าวเปล่าๆเพราะไม่รู้จะกินอะไร
ไปหยิบกระทะจับตะหลิว
แล้วคุณจะได้เนรมิตห้าข้าวผัดสารพัดนึกแบบนี้
ข้าวผัดปลาทูสมุนไพร
ข้าวผัดลาบหมู
ข้าวผัดกะปิหมูสามชั้น
ข้าวผัดน้ำพริกกุ้งเสียบ
ข้าวผัดน้ำพริกกุ้งเสียบ
คุณล่ะครับถ้าเริ่มที่ข้าวเปล่ากระทะตะหลิวแบบนี้
มีสูตรข้าวผัดเด็ดๆอะไรมาแนะนำกันบ้างไหมครับ